มาดูเรื่องของนายพฤษชีวรักษ์
หรือว่าเพนกวินนักเคลื่อนไหวทางการเมือง

แปลกฮะในเขตสิบสองหน่วยเลือกตั้ง
โรงเรียนบ้านคลองบัวเขตบางเขนกรุงเทพ
ที่บอกว่ามาแปลกเพราะใช้ถุงกระดาษสวมหัว
เพื่อแสดงความละอายใจแทนรัฐบาลกรกตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะฮะ
แต่ถามว่าใช้ถุงกระดาษสวมหัวเข้าไปในหน่วยได้ไหม

แต่เอาถุงมาสวมอยู่หน้าหน่วยแล้วก็เอาถุงมาด้วยนะครับ
แบบนี้นะฮะก่อนที่จะเข้าไปลงคะแนน
เพราะว่าถ้าสวมแบบนี้เข้าหน่วยไม่ได้แน่นอนนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์ที่ทำให้สื่อสนใจเหมือนกัน
โดยเขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีการปิดกั้นฝ่ายประชาธิปไตย
เอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายสืบทอดอำนาจ
ไม่เสรีไม่สุจริตไม่เป็นธรรม
เป็นเหตุให้ประเทศต้องขายหน้าต่อประชาคมนานาชาติ
ฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันให้สัมภาษณ์ทั้งที่มีถุงคลุมหัวแบบนี้นะครับ
การตื่นตัวของประชาชนมีมาก แต่น่าผิดอย่างที่ผมเรียนน่าผิดหวัง ที่กกตแทนที่จะเอื้อบรรยากาศ แทนที่จะเอื้อแทนที่สร้าง
รยากาศที่เอื้อให้เกิดเพื่อให้เกิดการเมืองที่เสรี ให้มันก้าวพ้นจากวงวนนี้ไป เหมือนกับว่ากกตต้องการที่จะสืบต่ออะไรบางอย่างอยู่ นะครับก็เป็นข้อสะท้อนของเพนกวินนะครับ
การใช้ถุงกระดาษคลุมหัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี้นะครับ
ก็ไม่ได้เข้าไปในครูหาเลือกตั้งนะ
ทำกรรมการประจำหน่วยของโรงเรียนบ้านคลองบัวหน่วยนี้
เขาบอกว่า มองว่าไม่ถือเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
ค่ะก็ต้องเน้นย้ำคุณผู้ชมอันนี้ก็เน้นย้ำด้วยความห่วงใยนะคะ
เรื่องของเสื้อผ้าเรื่องการแต่งตัวที่จะไปใช้สิทธิ์เนี่ย
ห้ามใส่เสื้อที่มีโลโก้พักเข้าคูหาเลือกตั้ง
อันนี้ผิดกฎหมายบางคนบอกว่าไม่ใส่เสื้อได้ไหมชูป้ายไฟได้ไหม

อย่างที่เขาบอกว่าไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เพราะเขาไม่ได้ใส่เข้าไปในหน่วยในหน่วยเลือกตั้ง
แต่อยู่แค่หน้าหน่วยนะครับ